ทีนี้มาดูเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะมากในโลกออนไลน์วันนี้ค่ะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งก็เป็นนักศึกษาสาวมหาวิทยาลัยชื่อดังนะคะ
หน้าตาสะสวยเลยเขาก็โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวของเขา

เขาก็ขอบริจาคคนละบาทนึง

เพื่อจะเอาเงินไปผ่อนรถซึ่งเป็นรถหรูยี่ห้อดัง
บอกเดือนนี้หาเงินไม่ทัน

ไม่ใช่ทำบุญไปช่วยเหลือสัตว์อะไรอย่างนี้ไม่ใช่
แต่เขาใช้ชื่อว่าโครงการปันน้ำใจคนละหนึ่งบาท

ใช่เพื่อนหนูเด็กยากไร้เพื่อตัวหนูเอง
ตัวหนูเองไปผ่อนรถรถราคาแพงเนี่ยค่ะ
คือคนก็เลยแชร์ต่อกันเยอะเลยไงคนก็เข้าไปตำหนิเธอเยอะเลยอะนะคะ
บอกว่าเป็นขอทานออนไลน์ สองพันสิบ

คือทีแรกดูก็เอ๊ะจะล้อเล่นหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
ตกลงคือน้องเขาเอาจริงไงคนก็เลย

สุดท้ายน้องเขาบอกว่าขออภัยทำไปด้วยความคึกขนองและรู้เท่าไม่ถึงการขอปิดรับบริจาคแล้วนะคะ

ใช่ค่ะคุณเผลอบริจาคไปบ้างไหม

เนี่ยค่ะคือเขาโพสต์ในเฟซบุ๊คของเขาข้อความเขาบอกแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ถึงเพื่อนในเฟซและผู้ติดตามอีก สามหมื่น กว่าคน มีเรื่องให้ช่วย ขอคนละหนึ่งบาท ช่วยผ่อนรถเดือนนี้ให้หน่อย แล้วก็ติดแฮชแท็กว่าโครงการปันน้ำใจคนละหนึ่งบาท แล้วก็มีระบุเลขที่บัญชีธนาคารเอาไว้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ

เธอให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้ว่าพอโพสต์ไปเนี่ยตอนแรกเพื่อนก็ไปแซวโอนเงินให้นะแซวแล้วก็โอนเงินไปให้แล้วก็ขำกันนะคะ
แต่ผ่านไปสักชั่วโมงนึงมันไม่ขำอะสิจากการแชร์หลักสิบหลักร้อยหลักพันแชร์กันเยอะมากอะ
ทีนี้ไม่ใช่แค่เพื่อนเธอคนแปลกหน้าก็เข้ามาเข้ามาด่าขุดประวัติเธอโหยเต็มไปหมดเลยแล้วก็ว่าเธอว่าเนี่ยรวยอยู่แล้วนี่มาหาเงินแบบนี้ได้ยังไงเป็น ขอทานออนไลน์สองพันสิบแปดป่ะเนี่ยอืม

มีรถขนาดนี้แต่ไม่มีเงินผ่อนอะไรอย่างนี้
ป้ายแดงด้วยเนี่ยทีนี้เสียก็มาป๊าก็มีทักเข้ามาขออุปถัมภ์ดูแลก็มีเนี่ย
ถ้าน้องร้อนเงินขาดเงินมาหาป่าได้อย่างนี้
อะไรอย่างนี้เธอบอกสุดท้ายเธอลบโพสต์ออกไปแล้ว

แล้วเธอก็โพสต์อีกรอบช่วงบ่ายวันนี้บอกว่า
หยุดการโอนเงินมานะคะขออภัยในความผิดพลาดที่ทำลงไปเนี่ยเป็นความคึกขนองและรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยค่ะ

นักข่าวของเราก็เลยถามไปว่าที่ทำไปเนี่ยมันเรียกร้องความสนใจอะไรหรือเปล่า
อยากเป็นเน็ตไอดอลอะไรหรือเปล่า
บอกว่าเปล่าไม่ได้อยากดัง
ก็ถ้าอยากจะดังจริงเนี่ยมีวิธีแบบอื่นตั้งเยอะตั้งแยะ
ปกติเธอก็หน้าตาสะสวยมีคนมาเสนอให้รีวิวผลิตภัณฑ์เสริมความงามเยอะแยะเลย
ไม่จำเป็นต้องทำอะไรแบบนี้เพื่อความดังนะคะ

ขอโทษจริงไม่คิดว่าแบบมันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้
คือถ้าคนที่รู้จักคือเป็นคนที่เรียบง่ายมากไม่เคยทะเลาะกับใคร
ก็ขอโทษจริงค่ะต่อไปก็จะแบบโพสต์อะไรก็จะคิดให้ดีทุกครั้งค่ะ
ก็ดีนะคะแบบเหมือนมันได้ข้อคิดแบบต่อไปเนี่ยเราต้องแบบโพสต์อะไรก็ต้องแบบระวังทุกอย่าง
เพราะว่าโลกโซเชียลมันไปไวมากไวมากจริงใช่ค่ะ
ก็พูดพูดแบบเอาหาเอาให้มันดูตลกไงเพราะว่าเราเพิ่งกลับจากฮ่องกงเมื่อสองวันก่อนอะ
ก็เลยพูดแบบว่าขอตังค์ผ่อนรถมันก็แบบมันจะดูฮาแบบมันจะให้มันดูสอดคล้องกันมากที่สุดเพื่อความฮา
มาขอทำไมอะไรอย่างนี้ทั้งทั้งที่แบบดูก็มีเงินมาขอทำไมแค่หนึ่งบาท ขอไปทำอะไร ส่วนมากนี่ก็แบบว่าให้ไปขายตัวกันหมดเลยหนูก็งงมาก
หนูก็เลยแบบคอมเมนต์ตอบกลับไปแบบว่าเขาแบบมีคอมเมนต์มาบอกว่าทำไมไม่ไปขายตัวล่ะมาขอตังค์ทำไม แบบแค่ค่ารถหนูก็เลยแบบเหมือนอารมณ์โกรธอะ
เอ้าถ้าเกิดจะไปขายตัวจะมาขอตังค์ทำไม
เธอก็บอกว่าก็ฮาขำโพสต์ขำ
ไปดูถึงรถเลยว่ามันรถหรูผ่อนเดือนละตั้งสามหมื่นกว่าบาท

เธอก็บอกว่าคนตามเธอก็สามหมื่นเก้าพันคน
ถ้าได้คนละบาทก็สามหมื่นเก้าพันบาท โอ้โห
มีคนโอนไปจริงบาทนึงก็มีสองบาทก็มี

ตั้งใจว่าเงินเหล่านี้เดี๋ยวเธอจะเอาไปบริจาคนะ

แต่คนที่เธอไม่รู้จักเธอก็จะเอาไปบริจาคนะ
คนที่แบบสังคมแคบอะพี่เพื่อนผู้หญิงก็ไม่ค่อยมี
แต่เพื่อนเก๋ออกไปไหนก็ไม่ให้ออกจะอยู่แต่แค่กลุ่มเล็กอย่างนี้

อันนี้เรื่องจริงไม่เคยคิดที่จะอยากดังเลย
ให้ไปถ่ายหนังเอ็มวีนู่นนี่นั่น

ไม่เคยทำเลยเพราะแบบอยู่เงียบ
แบบแทบจะทุกวันหนูไม่เคยแบบสนใจ
คือที่คนวิพากษ์วิจารณ์เยอะก็เพราะว่าทีแรกก็เออทีเล่นทีจริงหรือเปล่าเนี่ย
แล้วก็มีคนถามย้ำไปไงแล้วน้องเขาก็ไปตอบ
บอกว่ามีถามในอินบล็อกกันเข้ามาเยอะว่าขอจริงหรือเปล่า
ตอบตรงนี้เลยค่ะขอจริงเดือนนี้ช็อตจริง
คือตอนนี้เรียนอยู่กำลังจะจบสิ้นเดือนนี้แล้วเลยไม่ได้ทำงานไม่มีรายได้
แต่เดือนหน้าจะทำงานแล้วมีรายได้จะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอีกค่ะ
ทีนี้โอ้โหเป็นเรื่องเลยคนวิพากษ์วิจารณ์กัน
แต่เธอคุยกับทีมข่าวของเราเนี่ยเธอยืนยันว่า ขำเล่น ขำ
เอาเป็นว่ามันก็เป็นบทเรียนแหละนะ ใช่ค่ะ
เงินที่บริจาคเข้ามาหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะหนึ่งบาทค่าโอนมันจะแพงกว่าไหม
แต่เดี๋ยวนี้เขาโอนทางแอป ไม่เสียค่าโอนบาทเดียวมันก็กดส่งให้กันได้
นะฮะก็เลยมีทั้งโอนหนึ่งบาทก็มีสองบาทก็มีสี่บาทสิบบาทก็มี ค่ะ
สรุปแล้วมีคนโอนเข้ามา
หลังจากที่เป็นกรณีโอนของเพื่อน
โอนมาให้แล้วเธอโอนกลับคืนไปแล้วนะ

ตอนนี้มีอยู่ สี่พันห้าร้อยหกสิบหก บาท ยี่สิบเจ็ด สตางค์

เอาไปบริจาคให้เด็กยากไร้นะครับ
คนที่โอนมาให้จะได้สบายใจ

แต่ยืนยันว่าพื้นเพลเป็นคนมีฐานะอยู่แล้ว

ไม่ได้ว่าจะมาเร่ขอเงินคนละหนึ่งบาทอะไรอย่างนี้นะฮะ